เนี่ยมันมาแบบนี้นะครับสัญญาณมันมาไม่ดีแล้วนะครับ
อย่าให้มันไม่ดีกว่านี้นะครับ
ไปดูทุกข์ของชาวนาชาวไร่กันนะครับ
ทุกข์ของชาวนาชาวไร่มีอะไรบ้างล่ะ
ถ้าผลผลิตตกต่ำน้ำท่วมถูก
อีกอย่างหนึ่ง เครื่องมือทางการเกษตรของท่าน ต้องเฝ้านะครับ อ่า ครับ
ไม่เฝ้าจะหายแบบนี้แล้วนี่หายเป็นหมื่น
ชาวนาที่ไซน้อยนนทบุรีครับวอนตำรวจบอกว่าเนี่ยมันมาเอาไปแล้ว
มันมาขนไปแล้วเป็นอะไรรู้ไหม เป็นเครื่องวิทย์น้ำนะครับ
คืนเดียวนะครับมันเอาไปสามเครื่องเรืออีกลำนึง
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะคนร้ายครับขับรถกระบะสีเงินบรรทุกเครื่องวิทย์น้ำ
แล้วก็เรือที่ขโมยเนี่ยหนีลอยนวลไป ผู้เสียหายคือนายสุวรรณดีสุโงะ
นายสมบัติสุโงะและนายสมศักดิ์นิมาชาวบ้านหมู่ห้าถนนเลียบคลองลากค้อน
ตะบนราชนิยมอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
พี่สุวรรณดีบอกว่าตีห้าของวันจันทร์ที่ผ่านมาตั้งเครื่องวิทย์น้ำเข้านาห่างจากบ้านประมาณเจ็ดสิบเมตรเท่านั้นนะนะ
ทำไมอยู่ดีเครื่องยนต์มันดับไปก็เดินไปดูมันดับสิครับ
เพราะว่ายันม่าร้อยยี่สิบแรงม้า สี่หมื่น บาทที่ติดตั้งไว้บนรถไถนาหายไปแล้ว

ครับเหลือแต่รถไถกับท่อน้ำนะฮะ แล้วก็มีเครื่องยันม่าร้อยห้าแรงม้าราคา ตัวนี้ สามหมื่น บาท ทองครับผม
ที่อยู่บนรถไถนาของนายสมบัติหายไปปุ้ยเอ้ยเจ็ดหมื่นแล้ว

ครับผม เรือพายก็เอาครับเรือพายมูลค่าอีกหมื่นสองนะฮะอยู่ที่อยู่ในคลองหน้าบ้านมันก็ยกใส่รถไปนะครับ ค่ะ
ของนายสมศักดิ์แอบเข็นนะฮะรถไถออกจากโรงรถแล้วก็ถอดเอาเฉพาะเครื่องยนต์ขึ้นหลังรถกระบะ
หลบหนีออกไปทางถนนเรียบคลองลากค้อนนั่นแหละ มุ่งหน้าถนนปทุมบางเลน
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายทั้งสามคนเอาคลิปนี้แหละครับไปแจ้งตำรวจสภวังน้อย
แต่ที่ผ่านมาหลายวันยังไร้วี่แววจึงวิงวอนและตำรวจช่วยหน่อยเถอะครับ
จับคนร้ายให้ได้เอาของกลางคืนมาเอาทรัพย์สินคืนมา
เพราะว่าไม่เหลือแล้วเครื่องมือทางการเกษตรตอนนี้ทำไงรู้ไหม
ไปยืมเพื่อนบ้านไปยืมญาติญาติมาใช้ครั้งคราวมันลำบากครับไม่

แล้วตอนนี้เนี่ยทำหากินก็ยากลำบากนะ นะเห็นใจเขาหน่อยค่ะ อืม ครับ